คุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมค่ะไปเจอมิจฉาชีพ

ใช้ชื่อแล้วก็รูปโปรไฟล์นะไปหลอกไปหลอกเงิน
ไปทักหาแม่อ้วนแม่แม่ขอยืมเงินหน่อยโอ้คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะแม่อ้วนรีเทิร์นนะคะ
เหมือนแม่อ้วนเนี่ยก็ได้โชคดีที่แม่อ้วนเนี่ยเขาเอะใจ
ก็เลยทักไปหาเบิร์ตค่ะก็ได้รับคำตอบจากเบิร์ตว่า
ไม่เป็นความจริงครับแม่เบิร์ตไม่เคยยืมเงินของใคร
นี่นะคะใจความสำคัญของแชทเนี่ยที่แอบอ้างว่าเป็นเบิร์ตก็คือ
ต้องการที่จะยืมเงินแม่อ้วนค่ะเป็นจำนวนเงินสองหมื่นบาท
โดยจะเอาเงินจำนวนนี้มาเป็นทุนในการตั้งต้นเปิดร้านใหม่เสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าวินเทจอะไรอย่างเงี้ยตัวเองค่ะไม่กล้าโทรมาหาแม่อ้วนค่ะ
เพราะว่าเกรงใจจะรบกวนแต่ว่ากลับแนบชื่อแล้วก็เลขบัญชีธนาคารมาเรียบร้อยเลย
อันนี้คือลีลาที่มิจฉาชีพเขาทำนะคะ แย่มาก

เพื่อแจ้งข่าวว่าไม่ใช่ตัวผมนะครับตัวผมเองเนี่ยไม่เคยยืมเงินใครครับ
ชื่อบัญชีคือชื่อที่แนบนั้นไม่ใช่นะคะไม่ให้แม่อ้วนค่ะก็ไม่ใช่ชื่อของตัวเองด้วยนะ
ขอให้ทุกคนค่ะระมัดระวังด้วยนะคะ ชื่อบัญชีที่แนบไปก็ไม่ใช่ โปรไฟล์ที่อันนี้ไปก็ไม่ใช่
ดีนะคะที่แม่อ้วนเนี่ยเขาเอกใจสักนิดนึงก่อนแล้วกัน
คุณผู้ชมคนที่ใกล้ชิดคุณแตงโมอะไรอย่างนี้หรือว่าใกล้ชิดคุณเบิร์ตเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะ
มิจฉาชีพทุกวันนี้มาทุกรูปแบบจริง ไม่หยุดอีกเนาะจนข่าวแตงโมซาไปแล้วยังไม่หยุดอีกอะ
คุณผู้ชมถ้าใครจะทำนะก็ขอให้หยุดการทำไม่ดีนี้ไว้นะ ถูกต้องค่ะ